นี่ก็ตีกันที่จังหวัดชนบุรีครับตีกันได้ยังไงคะ
ฝ่ายหนึ่งคือร้านขายสังขพันธ์
อีกฝ่ายหนึ่งคือร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

นี่ค่ะคือมันก็เริ่มต้นจากการทะเลาะกันก่อน
ชี้กันไปชี้กันมาด่ากันไปด่ากันมา
แต่สุดท้ายคือมันตะลุมบอลกันเลยอะนะคะ
แต่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นกับการยกพวกมาตีกันละมั้ง

ฝ่ายหนึ่งก็อุ้ยก็หลายคนอยู่ไง
นี่จากด่ากันแล้วก็มาตีกันแบบนี้ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ
ทั้งฝั่งร้านขายสังขพันธ์
และฝั่งร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ
คือเราก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นร้านคุณอยู่ติดกันแท้
ไปคุยกับนางสาวสุนิสาอายุสี่สิบเอ็ดปี
และนายธนัชชัยอายุห้าสิบสี่ปีเขาเป็นสามีภรรยากัน
นี่คือเจ้าของร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาท
เขาก็พาทีมข่าวไปดูความเสียหาย
เธอบอกว่าเธอเช่าที่เปิดร้านตั้งแต่ปี สองพัน
คู่กรณีมาเช่าร้านขายสังขพันธ์อยู่ข้าง
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือมีคุณยายท่านหนึ่ง
มาขอเช่าที่หน้าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ ขายกับข้าวใส่บาท
สักพักหนึ่งหน้าร้านขายสังขพันธ์อ้าวมีคนมาเช่าหน้าร้านเหมือนกัน
ตอนแรกอะขายหมูปิ้ง เปลี่ยนเป็นขายข้าวใส่บาทเหมือนกับคุณยาย
ทีนี้ขายเหมือนกันก็เลยทะเลาะกัน
ทางฝั่งร้านขายของยี่สิบบาททุกอย่างเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่า
งั้นยายเลิกขายหน้าร้านก็แล้วกันเนอะไปขายฝั่งตรงกันข้ามดีกว่า
จะได้ไม่มีปัญหากับร้านข้างเอายายก็ย้ายไป
ทีนี้ค่ะเจ้าของที่มาบอกร้านสังขพันธ์ว่าไม่ให้ขายของหน้าร้านแล้วนะ
ให้รื้อหลังคาที่ต่อเติมยื่นออกมาด้านหน้าด้วย ครับ
แต่ไม่ได้มาสั่งร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาทให้ลื้อหลังคาหน้าร้าน
เจ้าของร้านสังขพันธ์ก็เลยมองว่าอ้าวทำไมมาสั่งให้ร้านเขารื้อร้านเดียว
เจ้าของร้านทุกอย่างยี่สิบบาทไปฟ้องเจ้าของที่หรือเปล่าเนี่ย
มันเริ่มต้นแบบนี้ มองว่าทางนี้ไปแกล้งเขาหรือเปล่า
กลายเป็นว่าทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเรื่อยมาเลยอะนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละไปแจ้งความสภ.เมืองชลบุรีค่ะ จะได้ห้าบาท ก็เอาพวกมาด้วยเขาเอาทั้งไลน์แมนทั้งคนขับรถตู้มามารุมกระทืบหนู มารุมกระทืบแฟน แล้วทั้งเขา
อันนี้ทางมุมของเจ้าของร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ
มาดูอีกฝ่ายหนึ่งร้านสังขพันธ์ค่ะ
เป็นแม่ลูกกันนะคะเขาบอกว่าสามีของอีกฝ่ายมาหาเรื่องลูกชายฉันก่อน
เคยยกพวกมาหาเรื่องพ่อครั้งหนึ่งแล้ว
คราวนี้มาหาเรื่องลูกครับเหตุการณ์ล่าสุดก็อีกฝ่ายนั่นแหละ
มาหาเรื่องก่อนก็เลยด่ากลับไปอีกฝ่ายหนึ่งไปตามพวกมา
รุมทำร้ายเพื่อนลูกชายผ่านมาเห็นพอดี
ก็เลยมาช่วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับยกผู้มาตีกัน
โอ้โห เขาเดินไปถามผมว่า
มึงจะเอาไงอะไรยังไงปุ๊บผมบอกว่า
เขาทำไมนักหนาผมบอกว่า
ขายหน้าร้านไม่ได้ ครับ แต่ทำไม

เขาขายหน้าร้านได้หมดเลยแต่ว่าก่อนผมขาย
ร้านป้าร้านป้าต้องแอบแอบอยู่ข้างฝาเนี่ย ครับ
ผมขายไม่ได้แล้วพี่คิดดูนะพี่

ก็ หนักหนาสากัน
ผมต้องไม่มีที่ขายของ
ผมมีลูกสามคนผมขายเนี่ย
มีรายได้ประจำตอนนี้ผมไม่

ไปหาฐานลูกค้าใหม่พี่ผม
มีเนี่ยรายได้ประจำเนี่ยเลี้ยง
ลูกสามคนเขามาตัดมือ
เท้าผม ทางเจ้าของร้าน
สังขพันธ์บอกว่าก็พร้อมไปพบตำรวจนะ
ครับอยากให้เรื่องมันจบจะได้ทำ
มาหากินกันต่อไม่ต้องมาทะเลาะกันอีก
แล้วก็ดีนะคะอยากจะให้ยุติเรื่องนะคะร้านอยู่
ติดกันเลยอะค่ะ ใช่ยังไงก็ต้องอยู่ใกล้ใกล้กัน